ส่วนเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายๆคนไปพักผ่อนมาแล้ว

ก็มีบรรยากาศการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนนะคะ
ไปร่วมงานบุญเข้าพรรษาหรือว่าไปท่องเที่ยวมา
ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันมาบ้างแล้ว

ส่วนสถานีขนส่งก็ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักเหมือนกัน

การเดินทางกลับเข้ามาทำงาน
หลังจากวันหยุดยาวช่วงเทศกาลเข้าพรรษา

โดยเฉพาะช่วงขาเข้า ที่อำเภอปากช่องเนี่ยรถก็พอทำความเร็วได้อยู่ที่ประมาณ
แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าช่วงเย็นนี้กลางดึกคืนนี้ค่ะ
ปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นซึ่งตำรวจทางหลวงและเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง
เตรียมเปิดช่องทางพิเศษไว้แล้วจะได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ระบายรถได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สอง
ประชาชนก็มาซื้อตัวโดยสารกันค่ะเดินทางกลับกรุงเทพและจังหวัดอื่น
ทำให้บรรยากาศคึกคัก ส่วนผู้ประกอบการรถโดยสารเตรียมเที่ยวรถไว้สำรอง
รองรับผู้โดยสารจะได้ไม่มีคนตกค้างนะคะ อืมอะทีนี้ไปดูที่นี่กันบ้างคุณผู้ชมคะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานีค่ะอ่าไปดูกันหน่อย
เขาบอกประชาชนเนี่ยพร้อมสัมภาระพร้อมแล้วค่ะจะเดินทางด้วยรถโดยสาร
มากันจากต่างอำเภอมากมายเลยมายืนเข้าคิวรอซื้อตั๋วนะคะ
แล้วก็รอขึ้นรถค่ะจะเดินทางต่อเข้าไปที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
มากันอย่างต่อเนื่องทางสถานีขนส่งเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีการเปิดให้จองตัวล่วงหน้านะ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเต็มแล้วเนี่ยเขาก็คือพร้อมที่จะออกรถในทันทีแล้วค่ะ
นี่ก็เป็นลักษณะของรถตู้โดยสารเนอะ
ขณะที่ช่วงที่ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเนี่ยประชาชนที่เดินทางเนี่ยดูจะยังไม่มากนักนะคะ
เพราะจริงเอาจริงก็มีบางส่วนที่เขาทยอยเดินทางกลับไปเมื่อวานนี้แล้วหนึ่งวัน
เพื่อที่จะได้มีเวลาพักผ่อนก่อนเข้าทำงานกรุงเทพ
และหลายคนก็หลีกเลี่ยงรถที่จะติดมากๆในวันนี้
คาดว่าคงจะมีคนเดินทางมาขึ้นรถตลอดทั้งวันนี้ค่ะ
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่คิวรถตู้โดยสารจังหวัดชนบุรี
อันนี้ก็คนไปท่องเที่ยวก็เยอะกลับบ้านกันก็เยอะนะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางกลับกรุงเทพ
และต่อรถกลับต่างจังหวัดหลังจากหยุดยาวหลายวัน
จากการสังเกตดูค่ะก็จะเห็นว่าประชาชนเนี่ย
ซื้ออาหารทะเลสดอาหารทะเลแห้ง
นำไปทำอาหารทานแล้วก็เป็นของฝากกันเยอะเลย
จากการสอบถามผู้จัดการคิวรถบอกว่า
ทางผู้บริหารจัดเตรียมรถตู้สำรอง

แต่ก็มีประชาชนบางส่วนค่ะ
ที่โทรศัพท์มาจองตัวกันล่วงหน้าไว้

คาดว่าเย็นวันนี้แหละเนี่ยจะมีประชาชนเดินทางมากขึ้น
ยืนยันว่ามีรถบริการเพียงพออย่างแน่นอนนะคะ

ค่ะเดินทางด้วยความระมัดระวังปลอดภัยกันทุกคนนะคะ